มีลูกสาวกับคุณพ่อเขาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร

ทีนี้ช่วงวันหยุดก็ตั้งใจกันเลยสามคนพ่อแม่ลูก
อยากจะไปพาแม่เข้ามาเที่ยวกรุงเทพ
ก็ขับรถกันออกสักเที่ยงคืนนะคะไปรับแม่มาออกมา
ปรากฏว่ากลางทางยังไม่ถึงกรุงเทพเลยค่ะ
รถไปเสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็ชนอัดกับต้นไม้ที่กำแพงเพชร
พ่อกับแม่เสียชีวิตคาที่นะคะ
แต่ว่าลูกสาวรอดชีวิตมาได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกข้างทาง
แล้วก็ไปพลิกคว่ำชนต้นไม้นะคะ
เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านมเสือดุตำบลเพชรชมพู
อำเภอโกสัมภีนครจังหวัดกำแพงเพชร
ตำรวจก็รีบเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับหน่วยกู้ภัยค่ะ
ก็นำอุปกรณ์ตัดถ่างไปให้ความช่วยเหลือ
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือนอนหงายท้อง

ท้ายรถเนี่ยพังยับเยินเลยเพราะว่าชนเข้ากับต้นจามจุรีขนาดใหญ่
มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนค่ะอยู่บริเวณเบาะหน้าซ้ายข้างคนขับ
ผู้บาดเจ็บคือนางสาวปิ่นอักษรธาดีอายุสิบหกปีนะคะ
ถูกคอนโซลรถเนี่ยหนีบไว้กับหนีบขาไว้สองข้าง
พอชนอัดปุ๊บเนี่ยคอนโซลรถมันบีบขาไว้ก็เลยออกมาไม่ได้
เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือออกมา
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโกสัมภีนครรักษาอาการบาดเจ็บที่ขา
แต่ว่าอีกสองคนที่เป็นคนขับแล้วก็คนนั่งอีกคนนึงเนี่ย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำร่างออกมา
ทราบชื่อก็คือนายอดีศักดิ์น้ำใจดีค่ะอายุสี่สิบแปดปี
ส่วนอีกคนนึงเป็นผู้หญิงไม่ทราบชื่อนะคะอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปี
เพราะว่าไม่ได้เจอเอกสารติดตัวว่าระบุว่าเป็นชื่ออะไร

แต่ว่าไปสอบถามนางสาวปิ่นอักษรคนที่บาดเจ็บอะค่ะ
ที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลก็บอกว่า
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยคือพ่อแล้วก็แม่ของเธอเอง
พ่อเป็นคนขับส่วนแม่นั่งข้างหลังเธอนั่งข้างพ่อ
เธอบอกว่าเธอกับพ่อเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานคร

วันเกิดเหตุก็คือไปรับแม่ที่ลำปางตั้งใจว่าวันหยุดนี้
จะพาแม่มาเที่ยวกันที่กรุงเทพมหานครออกจากลำปางมาเนี่ยเที่ยงคืน
แล้วก็ตีสี่ครึ่งมาคว่ำอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดว่าน่าจะเกิดจากการหลับใน
คุณพ่อขับรถมาออกเที่ยงคืนนะคะอาจจะหลับใน
ก็เลยเกิดเป็นอุบัติเหตุเศร้าแบบนี้